เรื่องสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อย
เมื่อวานนี้ที่ตรังถือว่าวิกฤต

แตกสองจุดแล้วก็ทำให้มวลน้ำ
ทะลักเข้าท่วมพื้นที่ สาม ตำบลนะคะ

มีมากน้อยแค่ไหนติดตามได้นะคะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดตรังค่ะ

อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับด้านหลังของผม
ก่อนหน้านี้เคยเป็นพนังกั้นน้ำ

เกิดเหตุการณ์น้ำล้นตลิ่งจนกัดซ้อ
พนังกั้นน้ำเกิดความเสียหาย
เมื่อวานความเสียหายยาวประมาณ
เมตรวันนี้เรากลับมาตรวจสอบ

ไหลเชี่ยวกาดลงไปท่วมบริเวณด้านล่าง

โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา

ผนังกั้นน้ำของแม่น้ำตรังสามตำบล

ทั้งตำบลหนองตรุษอำเภอตำบลบางรัก
และตำบลนาตาล่วง
ถูกกระแสน้ำกัดเซาะเสียหายแล้วหลายจุด

แต่ไม่อาจต้านทานแรงน้ำได้

จำนวนมหาศาลได้ไหลทะลักลงมาสมทบ
ยังพื้นที่รุ่มซึ่งเป็นจุดรองรับน้ำ

และยังมีตำบลนาตาล่วงอีกหนึ่งจุด

สูงกว่าพนังประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรและไหลเชี่ยวกราด
ส่งผลให้น้ำไหลลงไปยังพื้นที่รุ่มเขตเทศบาลนครตรัง
ตำบลนาโต๊ะหมิง ตำบลควนปริง ตำบลนาท่ามใต้
ก่อนจะเข้าสู่เขตอำเภอกันตังและไหลลงสู่ทะเลกันตังนะครับ
จากเหตุการณ์ในข่าวนะครับจะเสี่ยงต่อปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุน
ขณะนี้ได้มีการประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยง

คาดว่าวันนี้จะมีมวลน้ำทะลักเข้ามายังพื้นที่
เขตเทศบาลนครตรังเพิ่มขึ้นอีก
ซึ่งระหว่างที่เรานั่งเรือเข้ามาบริเวณจุดนี้
จากการสังเกตบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตร
ประชาชนต้องใช้เรือในการสัญจรส่วนบ้านชั้นเดียว
ประชาชนจะต้องอพยพไปอยู่ตามศูนย์พักพิง
จากเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีผู้เสียชีวิตแล้ว
สี่ รายนะครับผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่
ถูกน้ำท่วมที่ไหลมาอย่างรวดเร็วจนไม่ทันตั้งตัว
และเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
โดยพนังกั้นน้ำบริเวณนี้นะครับเคยเกิดเหตุพังเสียหายมาแล้ว
เมื่อปีที่ผ่านมาและได้รับการซ่อมแซมจนกลับมาเป็นปกติ
ทำให้น้ำล้นพนังไหลกัดซ้อจนเกิดความเสียหายซ้ำอีก
โดยการซ่อมแซมนะครับทางเจ้าหน้าที่แจ้งกับเรา
ว่าจะต้องเฝ้ารอวันที่น้ำในแม่น้ำตังลดระดับลง

คาดว่าน่าจะต้องรอเวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์

เพราะยังมีมวลน้ำฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง

พื้นที่ที่ประสบอุทธกภัยในจังหวัดตรังนะครับ
ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตัง
ได้ประกาศให้การช่วยเหลือ แปด อำเภอ สิบเอ็ด เขตเทศบาล
ชุมชนหกสิบตำบลสี่ร้อยสิบหกหมู่บ้านนะครับ
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง ครัวเรือน
คิดเป็น ห้าหมื่นสามพัน ราย
พื้นที่ด้านการเกษตรก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ความเสียหายเกิดขึ้นแล้วกว่า สามแสนไร่
หลังจากนี้นะครับเราจะลงไปดูความเสียหายของประชาชนที่อยู่พื้นที่ด้านล่าง
ถูกน้ำไหลลงไปสมทบได้ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ
เราจะเกาะติดอยู่ที่นี่ตลอดทั้งวัน
ถ้าหากมีอะไรเร่งด่วนจะรายงานเข้าไปให้ทราบทันทีครับ
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
ขอบคุณนะครับด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชน
ทีมข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ